ไปต่ออีกนิดนึงเลยพิศนุโลก
ที่นี่ชาวบ้านเขาไปกันเยอะเลยนะคะ
เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาในสัปดาห์ที่ผ่านมา

ช่วงนี้ก็ต้องไปแก้บนกันหน่อยค่ะ
แก้บนกับเจ้าแม่จันสุดา
ที่วัดอินซีเนี่ยนะคะอยู่ที่หมู่สี่ตำบลวัดพริก
อำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลกบ้านคุณชนะนี่แหละ
เมื่อเช้าวันที่สิบเจ็ดมีนาคมที่ผ่านมาคุณค่ะ
ชาวบ้านเขาพากันแห่เครื่องเส้นไหว้โต๊ะหมู่บูชา
เอามามาจัดตั้งไว้ตั้งแต่ช่วงเช้าเลยเนี่ย

เพื่อที่จะทำการประกอบพิธีบวงสวง
เชิญดวงวิญญาณเจ้าแม่จันสุดา
ให้มาประทับที่ขอนไม้ต้นตะเคียน

ถูกขุดพบตะเคียนนี้ภายในบึงทองหลาง

เมื่อวันที่สิบสี่มีนาคมที่ผ่านมานี่เอง
แหมให้โชคให้ลาบกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
หลังจากที่ร่วมกันทำพิธี
ขอคำมาทำพิธีอันเชิญเจ้าแม่มาเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ
ชาวบ้านเขาโอ้โหพากันมากราบไหว้มา

แล้วปรากฏว่าได้โชคได้ลาบ
กลับไปกันเยอะแยะมากมายเลย
ก่อนหน้านั้นชาวบ้านเขาบอกว่า
ได้โชคติดกันมามากมายหลายต่อหลายงวด

ไม่ได้หมายความว่าทุกคนได้โชคกันไปนะ
ซึ่งหนึ่งในผู้โชคดีที่เชื่อว่า
ได้โชคนี้มาจากเจ้าแม่ตะเคียนเนี่ยก็คือ

คือมาขอโชคลาภกับเจ้าแม่จันสุดานี่แหละ

พอถึงวันประกาศรางวัลปรากฏว่า

เพื่อนของเขาที่มากราบไหว้เจ้าแม่

ถูกทั้งตัวเองถูกทั้งเพื่อนที่มาด้วย

ไปไหน ว่าเอา ขึ้นเงิน

ไปขึ้นเงินแล้วก็นำเงินไปซื้อขนม
ซื้อไข่ไก่ต้มซื้อชุดไทยมาถวายเจ้าแม่

แต่คุณผู้ชมทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะ

ไม่ได้อยากให้คุณผู้ชมงมงายแต่อย่างใด

อย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยนะจ๊ะ
เป็นไปได้ก็อย่าออกไปไหนเลย
เป็นไปได้ไม่อยากแนะนำให้ไปถูต่อกันนะ
เออจริง อันนี้จริงๆนะเออ ล้างมือบ่อย
พูดเอาไว้เนี่ยไม่ใช่ว่าเกี่ยวเรื่องความเชื่ออะไรหรอก

ถูกต้องต้องดูแลตัวเองกันเยอะนะคะ